สพวังสมบูรณ์ที่สะแก้วนะฮะ

จะเดิมเนินคดีคดียาเสพติดด้วย
แล้วเดี๋ยวจะฟ้องกลับไอ้กลุ่มแก๊งค้ายาด้วย
เพราะว่ากลุ่มแก๊งค้ายานี้เนี่ยมาอ้างบอกว่า

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมฮะ

คนหนึ่งนะครับที่มีส่วนผัวพันกับการ

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจนมีการร้องเรียน
ไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพื่อขอให้สอบสวนลงโทษเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มที่เรียกรับเงิน
แล้วก็ไม่มีหมายค้นไม่มีหมายจับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้า

ยอมไม่ได้ครับ จะต้องปกป้อง
งานตำรวจแห่งชาติและปกป้องข้าราชการตำรวจที่ทำงานครับนะครับเราต้องแจ้งดำเนินคดีนะครับในส่วนนี้ของผม
ต้องดำเนินการในส่วนของผมนะครับ อย่างนี้เลย ฟ้องกลับ แน่นอนครับผมต้องดำเนินคดีครับ
ขณะที่พลตำรวจ

ไม่พอใจตำรวจสพวังสมบูรณ์

ก็เลยกลั่นแกล้งร้องเรียนตำรวจว่ารับเงิน
เพื่อให้เกิดความเสียหายทำลายความน่าเชื่อถือ
ภูมิกับสพวังสมบูรณ์นะครับสามารถใช้สิทธิ

ตำรวจตั้งใจทำงานจริงไม่มีการเรียกรับเงินอย่างแน่นอน
เพราะขบวนการค้ายากลุ่มนี้ถูกจับแล้วหลายครั้งฮะ

ตำรวจก็จะจัดการให้เต็มที่เลยนะฮะ ใช่